ไปที่ฝั่งทนกันหน่อยนะคะมีรายงานว่ามีวัยรุ่นสองกลุ่ม
ขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ฟันกัน
ล้มแล้วไปฟาดเข้ากับเสาไฟนะคะ
คนตายอีกหนึ่งคนบาดเจ็บค่ะ
ในที่เกิดเหตุเนี่ยพบศพนายภูริ
อายุแค่สิบห้าปีเองเป็นนักเรียนชั้นมสองค่ะ
มีแผลชะกันอยู่ที่หน้าผากแล้วก็ตาซ้าย
เพราะไปฟาดกับราวเหล็กกั้นขอบถนน
ใกล้กันก็มีมอเตอร์ไซค์สภาพหน้ารถพังเสียหายนะคะ
ส่วนคนซ้อนเนี่ยเป็นเด็กชายอายุสิบสามปีค่ะ

เจ้าหน้าที่ก็เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลเจริญกรุง

สอบส่วนเพื่อนผู้ตายวัยสิบสองปีค่ะบอกว่า
ตัวเขากับกลุ่มเพื่อนรวมแปดคนเนี่ย

ชวนกันไปนั่งเล่นที่สะพานพุธ
กลุ่มผู้ก่อเหตุขี่มอเตอร์ไซค์กันมาสี่คัน
เขาเห็นว่าท่าไม่ดีแล้วแหละก็เลยบิดรถหนีกัน
กลุ่มคนก่อเหตุก็ขี่ตามมาเลยค่ะ
แล้วพอถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยมีคนหนึ่งชักมีดออกมาพยายามฟัน
แล้วก็ถีบรถคนตายจนล้มแล้วหนีไป
ถามว่าเป็นคู่อริเก่าหรือเปล่าหรือยังไง
เขาบอกว่าเป็นคนที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลย

พี่ แล้วพวกผมก็บิดกันมาเลยไปแล้ว
พวกผมเห็นพวกเขาประกบพันสองคนนี้อยู่พี่แล้วผมก็ไป

รู้จักกันเลยอยู่ดีก็มาไล่ตีเรา

เราส่งคุณจ๋าแจ่มสีลงพื้นที่เกิดเหตุ
ตรงปากซอยสมเด็จพระเจ้าตักศิลป์ สามสิบห้าทับหนึ่งนะคะ
ตรงนั้นยังมีคราบเลือดของคนตายติดอยู่ที่ถนนอยู่เลยค่ะ
แล้วตรงขอบรั้วก็มีลักษณะถูกชนจนยุบด้วยนะคะ
ไปดูภาพวงจรปิดริมถนนสมเด็จพระเจ้าตากสิน

ก็จะเห็นภาพของกลุ่มวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค
หลายคันมาจากแยกมหายสวรรค์มุ่งหน้าดาวคนองมากันแบบเร็วจีเลยนะคะ
นี่ พอถึงจุดเกิดเหตุค่ะรถมอเตอร์ไซค์ของคนตายเนี่ย
ออกเลนซ้ายด้วยความเร็วแล้วไปเหยียบเข้ากับฝาท่อระบายน้ำ
รถก็เลยเสียหลักพุ่งชนเหล็กกั้นขอบทางอย่างแรงค่ะ
คนตายและคนเจ็บก็กระเด็นมาบนถนนส่วนกลุ่มวัยรุ่นที่ไล่ตามก็เบี่ยงรถหนีนะคะ
ส่วนกล้องอีกมุมเป็นกล้องหน้าร้านคาราโอเกะจับภาพที่ร่างคนเจ็บเนี่ย
กระเด็นลอยมาตกที่ริมถนนหน้าร้านนะคะโอ้โหเนี่ยรถล้มแล้วเนี่ยถลายมาอย่างนี้เลย
แต่ว่ากล้องไม่เห็นจุดที่ผู้ตายกระเด็นไปนะคะ ช่วงบ่ายที่ผ่านมาครอบครัวก็เดินทางไปที่นิติเวชโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์
รับศพไปบำเพ็ญกุศลที่วัดอาสาจังหวัดสมุทรปราการค่ะ พอเจ้าหน้าที่เข็นศพมาเท่านั้นแหละค่ะ
แม่เนี่ยเล่าบอกว่า เพื่อนลูกชายโทรมาบอก ลูกชายไม่อยู่แล้วแม่แม่ตกใจมากต้องทำอะไรไม่ถูกเลยนะคะ
แล้วพอแม่เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยส่วนตัวแม่ติดใจ
ว่าลูกเนี่ยถูกกลั่นแกล้งถูกขี่รถไล่
จนทำให้รถเสียหลักแล้วก็เสียชีวิตแบบนี้
เพราะว่าในภาพเนี่ยเห็นเลยว่ากลุ่มวัยรุ่นที่ขี่ตามหลังกันมา

ยายก็บอกเหมือนกันนะคะว่าหลานชายคนนี้นี่เป็นที่รักของคนในครอบครัวเลย
ไม่เคยมีปัญหากับใครแต่ก็ยอมรับแหละว่าเป็นเด็กหัวดื้อ
ตามเพื่อนตลอดยิ่งเรื่องรถมอเตอร์ไซค์กับเรื่องเพื่อนอะ
สองเรื่องนี้เนี่ยไปไหนไปกันถึงไหนถึงกันเลยแหละ
ยายก็ได้แค่เตือนก็เตือนตลอดว่าอย่าออกไปขี่รถกลางค่ำกลางคืนเลย

ผู้อำกับการสนบุคโลก็บอกนะคะว่า

คู่กรณีมีการถีบให้รถล้ม
แล้วก็ไม่พบว่าฝั่งไล่ตามมีอาวุธมีดด้วยค่ะ
แต่ว่าตำรวจก็จะติดตามกลุ่มวัยรุ่นที่ไล่ตามกลุ่มผู้ตายมาสอบสวนอีกครั้งนะคะ